เมื่อวานนี้ครอบครัวของนักเรียนเตรียมทหารพระขพงศ์ตัญญาการหรือว่าน้องเมย์
เดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกนะคะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็มารับผลชนสูตรอวัยวะจากทางนิติวิทยาศาสตร์จาก

ที่สังคมยังคงให้ความสนใจและครอบครัวเองก็อยากที่จะได้คำตอบอยู่ในช่วงนี้นะคะ
โดยมีรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครนายก
และรองผู้บังคับการรวมถึงอายการจังหวัดนครนายกมาร่วมสอบสวนด้วย
มีรายงานว่าการสอบสวนเมื่อวานนี้สำหรับส่วนของครอบครัวเนี่ย
แบ่งสอบละเอียดทีละคนเพื่อความรวดเร็ว
แต่ว่าก็ใช้เวลาทั้งหมดนานเหมือนกันนะคะหกชั่วโมงด้วยกัน
เบื้องต้นครอบครัวปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลว่าเข้าแจ้งข้อหาอะไร
รวมไปถึงแจ้งข้อกล่าวหากับใครบ้างค่ะ
โดยนางสาวสุพิชาตัญญาการนะคะหรือว่าน้องเมี่ยงเป็นพี่สาวของน้องเมย์
บอกว่าครอบครัวเพียงร้องขอให้ตำรวจสอบสวนสองประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกให้สอบสวนสาเหตุที่ทำให้น้องเมย์ต้องขึ้นไปรับการรักษาที่กองแพทย์
ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม โดยสงสัยว่ามีเหตุถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่
ประเด็นที่สองอยากจะให้สอบสวนผลการชนสูตรพลิกศพอีกครั้ง
โดยกำชับให้แพทย์ผู้ชำนาญการพิจารณาผลการชนสูตรเพิ่มเติมอย่างละเอียด
หากมีการทำให้เสียชีวิตก็จะแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนผู้ที่กระทำความผิดต่อไปนะคะ
เป็นเพียงเรื่องราวที่น้องเมี่ยงเนี่ยเปิดเผยออกมาแต่ว่าบอกว่าเปิดเผยได้แค่นี้ ได้แค่นี้
กลัวจะเสียรูปคดี แล้วก็ขอบคุณทางสื่อมวลชนด้วยที่ให้การติดตามแล้วก็ให้การช่วยเหลือ ส่วนกรณีที่กองบัญชาการกองทัพไทยนัดให้ครอบครัวไปฟังผลสรุปการสอบสวนข้อเท็จจริง อืมครับ
ชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่สะดวกติดธุระแล้วก็มองว่าไม่มีอะไรใหม่จากผลของการสอบสวนค่ะ
ที่ท่านออกมาแถลงเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องเดิมไม่มีอะไรใหม่
มันก็เหมือนกับที่เราคิดไว้แล้วว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียน ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ก็ได้ดูจากข่าวว่าท่านผบทสสนะคะได้ได้ให้ข่าวประมาณว่าถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจในผล หรือว่าอยากได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเนี่ย
อะไรขึ้นกับผู้เสียชีวิตนะคะ
ครัวของน้องเมย์เองบอกว่าตอนนี้ก็ยังเชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวนของตำรวจนะคะ
ซึ่งขณะนี้เองก็ยังไม่ได้ประสานกับหน่วยงานภายนอกให้เข้ามาร่วมสอบสวน
เพราะคิดว่าตำรวจจะทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็คลี่คลายคดีนี้ได้
ด้านของตำรวจเองค่ะพลตำรวจตรีนิพนธ์พานิชเจริญรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก
ระบุบอกว่าตอนนี้ตำรวจก็สอบปากคำพยานไปแล้วกว่าสิบปาก
แล้วก็การเข้าให้ถ้อยคำของครอบครัวน้องเมย์ในวันนี้
นอกจากนี้มีเอกสารหลักฐานใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีด้วย
หลังจากนี้ตำรวจภูธรเมืองนครนายกจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานและผลชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
ให้เร็วที่สุดตามกรอบระยะเวลาของกฎหมายค่ะ